จากปัญหาการยกเลิกเก้าเที่ยวบินของสายการบินนกแอร์นะคะ
ทำให้มีผู้โดยสารได้รับผลกระทบสายการบินนกแอร์
ก็มีการประสานไปยังสายการบินอื่น
เพื่อที่จะรับผู้โดยสารเดินทางต่อไป
หรือที่เรียกว่าโค้ชแชร์นะคะ
แต่ว่าวันนี้มีผู้โดยสารบางส่วน
ไม่ได้รับการชี้แจงในเรื่องนี้นะคะ
ว่าจะต้องเช็คอินกับสายการบินใหม่

ไม่ใช่การเช็คบินกับสายการบินนกแอร์นะคะ
ทำให้เรื่องนี้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
เกิดความวุ่นวายเล็กน้อย

ไปติดตามรายละเอียดพร้อมบรรยากาศ

เข้ามานะคะจากท่ากาศยานดอนเมืองค่ะ

ค่ะสนามบินดอนเมือง

ก็จะพบเห็นค่ะว่ามีผู้โดยสารนั้น
ทยอยเดินทางเข้ามาใช้บริการ

แต่ว่าเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะ
มีผู้โดยสารหลายรายไม่พอใจกับการให้บริการของสายการบินนกแอร์ค่ะ
ที่ขาดการประชาสัมพันธ์ให้ผู้โดยสารนั้นรับทราบ
ในกรณีที่มีการปรับเปลี่ยนเที่ยวบิน
ไปใช้บริการของสายการบินพันธมิตรแทนค่ะ
ซึ่งเที่ยวบินที่มีการปรับเปลี่ยนในช่วงเช้าวันนี้
กำหนดเดินทาง สิบนาฬิกาสิบห้านาที
ผู้โดยสารหลายรายนั้นไม่พอใจ
หลังจากที่นกแอร์มีการโยกย้ายแต่ไม่แจ้งล่วงหน้าค่ะ
โดยผู้โดยสารยืนยันว่าไม่มีการได้รับแจ้งเตือนล่วงหน้า
ทางที่เมื่อวานนี้หลายรายนั้นได้มีการโทรศัพท์ไปสอบถามล่วงหน้า
ซึ่งส่วนใหญ่ก็บอกว่าได้รับการยืนยันว่ายังทำการบินตามปกติค่ะ
แต่ผู้โดยสารก็ยังไม่วางใจค่ะ
ยังคงเลือกเผื่อเวลาเดินทางมาเช็คอินล่วงหน้า สอง ชั่วโมง
แต่ทันทีที่ผู้โดยสารมาถึงที่เคาน์เตอร์เช็คอินของนกแอร์
กลับไม่ได้รับการประชาสัมพันธ์ให้ทราบค่ะ
ว่ามีการปรับเปลี่ยนสายการบินทำให้ผู้โดยสารนั้น
บางคนก็งงแล้วก็มีอาการไม่พอใจค่ะ
ซึ่งทางก่อนหน้านี้เองผู้บริหารนกแอร์ก็ระบุค่ะว่า
และก็อีเมลของผู้โดยสารทุกรายแล้ว
ซึ่งก็พบค่ะว่าจากการสอบถามก็มีผู้โดยสารบางส่วนค่ะ
ที่ได้รับข้อความทางโทรศัพท์มือถือ
ในการแจ้งเปลี่ยนสายการบินล่วงหน้าจริงค่ะ
แต่ก็ไม่ใช่ทุกราย และในวันนี้ค่ะก็มีการรายงานข้อมูล
อย่างไม่เป็นทางการค่ะว่านกแอร์นั้นมีการโยกย้ายผู้โดยสาร
จำนวน สิบ เที่ยวบินไปใช้สายการบินของพันธมิตร
คือการบินไทย สอง เที่ยวบิน ไทยสมาย สาม เที่ยวบิน
และไทยไลออนแอร์อีกห้าเที่ยวบินค่ะ
โดยจากการสังเกตตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ
พบว่าที่บริเวณเคาน์เตอร์เช็คอินของนกแอร์นั้น
ไม่มีเจ้าหน้าที่ที่จะ มีการกับทางทีมข่าวจริงค่ะ
และมีการถูกปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลค่ะ
เมื่อทีมข่าวมีการสอบถามข้อมูลโดยปฏิเสธ
ให้ไปสอบถามทางผู้บริหารระดับ ให้ข้อมูลเท่านั้นค่ะ
อย่างไรก็ตามค่ะในช่วงสองวันจากนี้เองทางนกแอร์นั้นจะต้องมีการส่งแผนการดำเนินการแล้วก็สาเหตุในการยกเลิกเที่ยวบินต่อกระทรวงคมนาคมให้ หลังจากที่เมื่อวานนี้มีการหารือเพื่อป้องกันเหตุการณ์ยกเลิกเที่ยวบิน
ปั๊มรอยนกแอร์ค่ะ ระหว่างกระทรวงคมนาคม
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและตัวแทนจากผู้ประกอบการสายการบินค่ะ

นกแอร์จะมีการทำการบินให้บริการมากกว่า สี่สิบ เที่ยวบินค่ะ
แต่ก็ยังไม่ได้มีการระบุค่ะว่าจะมีเที่ยวบินไหนบ้างที่มีการปรับเปลี่ยน
โดยผู้โดยสารที่ต้องการเดินทางกับนกแอร์นั้น
ก็ควรเผื่อเวลาในการเดินทางมาสนามบิน
เพื่อมาสอบถามข้อมูลที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ณัฐนิชาดอนสุวรรณข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากสนามบินดอนเมืองค่ะ
ขอบคุณคุณนัทนิชานะคะ ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
ได้ไปพูดคุยกับผู้โดยสารที่ได้รับผลกระทบ

ทางพนักงานของของนกแอร์ที่เดินอยู่เนี่ย
ควรจะถามเรานิดนึงว่าไฟล์เราไฟล์อะไรมีอะไรไหมคะ
สื่อสารกับเคาน์เตอร์นิดนึงว่าจะต้องเป็นยังไง
ให้เป็นขั้นตอนนิดนึงนะ
ไม่ใช่ว่ารอรอไปแปดโมงครึ่งค่อยมาดู
อันนี้คำตอบอันนี้ไม่ถูกต้อง
พอเราไปยืนต่อตั้งแต่หนูมาตั้งแต่แปดโมงยืนรอจนเก้าโมงอะ
พอถึงที่หนูเช็คอินมันถือป้ายมาบอกว่าย้ายมาไปไลออน
พอเดินมาไลออนให้หนูมาต่อแถวใหม่อะ

ไม่มีอะไรเลยไม่แจ้งอะไรเลย
เขาเดินมาบอกเมื่อกี้แล้วเขาบอกว่าผมเดินไปบอกแล้ว
ทำไมคุณไม่ติดป้ายบอกว่าย้ายมานี่
แล้วหนูไปยืนรอของก็หนักแบกก็แบกอะพี่